เต็มเลยนะคะ มาเต็มนะคะ เน้นวัน

เอามาดูเรื่องของความเชื่อ
แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แต่ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
คุณผู้ชมดูไปก็เป็นวิจารณญาณของคุณผู้ชม
แต่ว่าดูเช้าแบบนี้ดูให้ยิ้มไงดูให้มีกำลังใจไง
ใช่ครับ อ่านะคะไปประเดิมที่แรกเลยพาคุณผู้ชมไปไหว้ครูกันหน่อยนะคะ
เป็นพิธีไหว้ครูพ่อปู่ตาไฟพ่อปู่ตองเจที่บ้านเลขที่ห้าสิบหกทับสอง
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
คือไหว้ครูเนี่ยเขามีตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นะคะ
คนที่ไปร่วมงานก็มีชาวบ้านไปร่วมกันเยอะเลย
แล้วหลังจบงาน เขามีขันน้ำมนต์ด้วยค่ะ
และขันน้ำมนต์นี่แหละเป็นจุดที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
ขณะเดียวกันนายไพโรธพัฒศาสตร์หรือว่าอาจารย์ไก่ค่ะ
ท่านนี้นะคะอายุสี่สิบสองปีเป็นคนทำพิธีนี่แหละ
ก็มีอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะคะ
มีอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของศักยันต์อาจารย์ถอนคุณสัย

ร่วมปลุกเสกเหรียญเพื่อแจกให้กับลูกศิษย์ที่เข้ามาร่วมงานด้วย
เมื่อวานี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของงาน

ไปต่อกันคุณผู้ชมค่ะที่วัดสนามชัย
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยพากันไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่คึกคักทีเดียวนะคะ
หลังจากอาจารย์สมหวังยานสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาส
นำมวลสารจากกระถางกระถางทูบที่หน้ารูปปั้นไอ้ไข่แห่งวัดเจดี
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเอามาใส่ไว้ในรูปหล่อ
แล้วก็มาตั้งไว้ให้ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบ
ก่อนหน้านี้นะคะมีหญิงสาวเขาไปถ่ายภาพที่เชื่อว่าติดวิญญาณไอ้ไข่
ก็คือไปถ่ายจากบริเวณด้านหลังเจดีสีทอง
ห่างจากรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยไปสักประมาณเจ็ดเมตรด้วยกัน
ทีนี้พอภาพปรากฏออกมาเนี่ยโอ้โหชาวบ้านก็ล่ำลือกันนะคะ
ไอ้ไข่แสดงปฏิหารที่วัดสนามชัย
ก็เวียนมาขอโชคขอลาบกันต่อเนื่องละค่ะ
แล้วก็ไปส่องหาเลขหาอะไรกันนะคะ
ไปดูการถูกไปดูปลายประทัด
ก็นำทั้งหมดเนี่ยไปเสี่ยงดวงขอโชคกันต่อไปนะคะ
ใครอยากเห็นอะไรก็ต้องไปดูเอาเองเนาะนะครับ
ไปต่อที่วัดใหม่คำวันอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับชาวบ้าน
กับนักเสียงโชคเข้าไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะฮะ
มีทั้งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อพรมนะครับ
โดยเฉพาะรูปหล่อไอ้ไข่ที่นี่ก็มีเหมือนกัน
แต่เป็นรุ่นสมหวังสูงสักหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะ
ทางวัดก็นำมาอันเชิญมาจากนครศรีธรรมราชนะฮะ
ผ่านมาหลายปีแล้วนะแล้วก็ให้โชคกันไปที่ผ่านมาในสามงวดติดแล้ว
นายวิทย์พินิตานนท์นะฮะวัยวัชกรอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีก็บอกว่า
ช่วงนี้นะวัดกำลังสร้างสร้างหลวงพ่อเงินอยู่
แล้วก็จะสร้างองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยขนาดหน้าตักกว้างยี่สิบห้าเมตร
ความสูงสี่สิบห้าเมตรก็เลยขอเชิญชวนใครที่อยากได้โชคลาภอะไรกันไป
ไอ้ไข่เสร็จปุ๊บอะไปทำบุญสร้างหลวงพ่อเงินกันหน่อยแล้วกันนะ
เชิญชวนไปทำบุญด้วยกันนะครับที่นี่เนี่ยองค์ใหญ่โตโมโหลานทีเดียว
ส่วนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ
เขามีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็คือร่วมกันสวดมนต์
สวดมนต์เพื่อสมโพธิเหรียญที่ระลึกไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวย
งานมีเมื่อวานค่ะ มีเกจิดังเข้าร่วมเยอะเลยนะคะ
พร้อมด้วยศิษยานุสิตชาวบ้านมาร่วมงานเยอะมากนะคะ
ประมาณ สองพัน คนเลยนะคะ นอกจากนี้มารอรับแจกและเช่าวัตถุมงคลแน่นศาลาเลย
นักร้องลูกทุ่งมดรังสิมันพร้อมด้วยหลุยและตาย
นักแสดงตลกคณะเชิญยิ้มมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
พร้อมทั้งมาแก้บนไอ้ส้มฉุนหลังจากที่เคยมาขอพรและประสบความสำเร็จ
รวมทั้งได้โชคได้ลาบด้วยจนทำให้เคยถูกรางวัลไปแล้ว
งวดที่ผ่านมานี่เองค่ะส่วนงวดนี้เขาบอกว่า
วิธีแก้บนของเขามาจุดประทัดไงพอจุดประทัดปุ๊บ
สิ่งที่ต้องรอดูก็คือปลายประทัดชุดใหม่
เขาบอกว่าก็น่าจะเอาตัวเลขนี้แหละไปลุ้นรางวัลกันในงวดนี้นะคะ
ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อ
มหายักษ์สามพันตนก็เป็นภาษาล้านนานะคะ
เอ่อที่นี่เนี่ยนะคะมีนักเสี่ยงโชคทยอยไปขอโชคขอลาภเช่นกันค่ะ
หลังมีชาวบ้านเขาร่ำเขาลือกันถึงความศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอด
ไปถามนางพรพิมลกิติจันรัตนาซึ่งเป็นผู้ดูแลสารเจ้า
บอกว่าเดิมเนี่ยนะวัดนี้มีชื่อว่าวัดศรีล้อมเวียงดิน
สร้างขึ้นมาตั้งแต่พศสองพันสามร้อยห้าสิบหกนู่นนะคะ
ส่วนสารเจ้าพ่อมหายักษ์ สามพัน ตนหรือว่า สามพัน คนนี้
ก็สร้างมาพร้อมกับวัดนี่แหละค่ะชาวบ้านก็เชื่อว่า
เจ้าพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์มากใครมาขอพรนะคะ
ก็จะสมหวังกันทั่วหน้าไปเลยทีเดียวล่ะค่ะ ครับยังอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ
ชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นแมงสี่หูห้าตา
ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าสาราการประเรียนครับ
ชาวบ้านไปจุดไฟเผาถ่านก่อนนะ
วิธีการก็คือต้องเผาถ่านเป็นการบูชาไฟก่อน

ชาวบ้านเขาก็ทำกันมามากมายแล้วล่ะแล้วก็ได้โชคได้ลาบกันไป
และการกระซิบหูแมงซีหูฆ่าตา
บอกว่าขอโชคขอลาบหน่อยนะท่านนะแล้วก็ใช้หูแนบไป
แล้วเอามือลูบแล้วจะมีเสียง บอกกลับมา
บางคนได้ยินเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะฮะ
แมงสี่หูห้าตาเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานล้านนา
เชื่อกันว่าลักษณะจะอ้วนเตี้ยกายภาพจะคล้ายหมีหน่อย
น่าจะขนยาวนะฮะร่างกายเขาก็จะมีสองหูนะฮะ
มีห้าตากินถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร

นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนักเสียงโชคก็ยังเยอะเหมือนเดิม
ไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
ขณะนี้น้ำที่ท่วมขังลดลงแล้วเพราะว่าฝนตกไงอุดร
น้ำท่วมนะคะแต่ตอนนี้ลดลงแล้วนะคะ
รวมถึงบริเวณรอบต้นมะเดือยักษ์ด้านหลังนู้นน้ำก็ลดเหมือนกัน
บริเวณลานบวงสวงขยับมาด้านหน้าค่ะ
มีการตั้งโต๊ะทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคแล้วก็แก้บน
รวมทั้งส่องหาอะไรที่มันดีที่มันเป็นความหวัง
โดยเฉพาะขันน้ำมนต์พ่อจ้ำนะคะ
แงดูมาเห็นอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
อีกหนึ่งจุดให้ความสนใจเหมือนกันนาคน้อยค่ะ
ชูนิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็

คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนมองก็ไม่เหมือนกันหรอก
คุณมองก็ยังคุณมองก็ยังผมมองก็ยัง

และแต่ละคนที่ซื้อในแต่ละงวดเนี่ย